สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันนะคะ
ข่าวแรกค่ะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของนักแสดงสาวสวยอย่างก้าวสุภัสรานะคะ
ซึ่งเธอออกมายอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการโบกมือบ๊ายบายอดีตผู้จัดการส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อย
แต่เป็นการจบกันด้วยดีไม่มีปัญหาทั้งสองฝ่ายแน่นอน
นอกจากนี้ค่ะเธอยังออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่มีคนทักว่าช่วงนี้หน้าเปลี่ยนบ่อยเหลือเกินค่ะ
ชี้แจงผ่านสื่อเป็นครั้งแรกนะคะว่าได้ตัดสินใจโบกมือบ๊ายบายลาจากอดีตผู้จัดการส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยนักแสดงสาวก้าวสุภัสราชี้แจงถึงเหตุผลว่าเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีมุมมองในการทำงานไม่ตรงกัน
และเป็นการตกลงกันด้วยดีไม่มีการทะเลาะกันทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว
ซึ่งตอนนี้ค่ะเจ้าตัวให้คุณพ่อและเพื่อนเป็นคนดูแลคิวงานแทนทั้งหมด
ก่อนจะยอมรับว่ารู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อยหากจะถูกมองว่าเป็นคนเรื่องเยอะที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงได้ไม่นาน
แต่ยังไงก็ยังยืนยันในการตัดสินใจครั้งนี้เนื่องจากอยากทำงานอย่างสบายใจที่สุด
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีงานติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไม่ได้ลดลงด้วยเหตุผลที่เปลี่ยนงานมารับเองค่ะ เกิดจากแบบว่าเราทำงานไม่ซิงกันหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเข้าใจความเคมีเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงเราก็ทดลองแบบว่าทำงานไปเรื่อย
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็พี่เขาก็น่ารักกับหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเรื่องส่วนตัวเลยนะคะมีจริงคือเรื่องทำงานหมดเลย
คือมันก็มีงานค้างกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบว่าก่อนที่จะแบบว่าเออบอกว่าเออเราแยกย้ายทางกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็มีการบอกว่าโอเคเราก็ดิวงานให้มันจบเลยก็คุยกันอยู่ตลอด
ตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อค่ะแล้วก็เพื่อนๆช่วยแบบช่วยตามช่วยแบบมาหาด้วยจริงเราก็แอบกังวลนะว่าแบบเออคนก็จะมองว่าเออเราแบบเราแบบนิสัยไม่ดีเปล่าเราเยอะเปล่าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหนูก็คิดว่าถ้าเราอยู่ตรง
ที่เราสบายใจเราก็อยู่ตรงนั้นดีกว่าค่ะสำหรับหนูก็มีแบบเหมือนงานก็เข้ามาเรื่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คือหนูก็มีละครถ่ายแบบมีงานโทรติดต่อทุกวันอยู่แล้ว
นอกจากนี้นะคะยังขอชี้แจงประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าไปทำอะไรกับใบหน้ามาหรือเปล่า
ถึงได้ดูเปลี่ยนไปจากเดิมโดยเจ้าตัวเผยว่าอาจเป็นเพราะว่าช่วงนี้อ้วนขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้า